ที่ที่ตลาดตลาดที่เนี่ยมีกองไข่มดแดงออกมาขาย
คุณยายท่านหนึ่งเนี่ยเอาไข่มดแดงออกมาวางขายเขาบอกว่าราคาถูกจนน่าตกใจเลยจ้ะ
แล้วไปดูเมนูที่ทำจากไข่มดแดงกันด้วย
พิกัดขายอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์

ลองไปสุรินทร์แล้วก็ไปเดินตาม แล้ว ยังโอ้โหตาย
ทีมงานของเราเนี่ยพยายามสอบถามเจ้าของคลิปที่โพสต์ไปแล้ว

แต่ถ้าหากพี่น้องชาวสุรินทร์ท่านไหนที่รู้ว่าตลาดที่คุณยายขายเนี่ยอยู่ที่ไหน

เผื่อว่าชาวตลอดข่าวอยากจะตามไป
จะได้รู้ว่าพิกัดที่คุณยายขายอยู่ที่สุรินเนี่ยขายอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังเอางี้
มาดูกันดีกว่าว่าพอเราซื้อเจ้าไข่มดแดงมาแล้วเนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะ ครับ
เขาจะนำไข่มดแดงมาทำเมนูนี่ยอดฮิตเลยแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
อุปกรณ์กับวัตถุดิบพร้อมแล้วอันดับแรกเขาจะนำพริกกระเทียมหอมแดงกระชายโครกค่ะ

ตามดูต่อในคอมเมนต์นะฮะว่าว่ามีใครมาให้คอม
เมนต์ต่อยังไงว่าขายที่ไหน เออนั่นแหละในคอมเมนต์ทีเด็ดเลย